จับตาเตือนภัยของเรานั้นยังคงเกาะติดเรื่องของสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่อง
หลังจากที่ฝนตกติดต่อเนื่องกันมาหลายวัน
หลายคนตั้งคำถามนะครับว่าฝนจะตกแบบนี้
ยาวนานแค่ไหนจุดไหนจะตกหนักเป็นพิเศษ
และที่สำคัญฤดูหนาวปีนี้จะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เราจะมาหาคำตอบกันที่นี่นะครับ

ก่อนอื่นนั้นเรามาตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนนะครับ
จากการตรวจสอบสภาพอากาศณขณะนี้เอง
ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเรานั้น

ที่ตอนนี้พาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
เป็นเส้นสีน้ำเงินน้ำเงินฟ้าที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้

ปริมาณฝนที่เทลงมาลดลงมีอยู่บางพื้นที่เท่านั้น
จะค่อยแผลลงมาบริเวณทางตอนล่างอย่างต่อเนื่อง

ที่จะส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองของเรา
คาดการณ์ไว้แบบนี้นะครับว่าการแผลลงมาครั้งนี้
ก็จะทำให้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้านี้ไปจนถึงวันที่สองเดือนหน้า
ร่องฝนที่พาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานจะมีกำลังแรงขึ้น
นั่นก็หมายความว่าช่วงระยะเวลาดังกล่าวฝนจะตกเพิ่มขึ้น
ฝนจะตกกระจายตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ

ก็คือพายุไต้ฝุ่นระดับที่สามที่มีชื่อว่าเมกีครับ
พายุลูกนี้มีความรุนแรงจนสามารถให้จะเหนียวนำให้
รสุมฤดูฝนที่พัดปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยนั้น

แรงขึ้นแบบนี้ก็จะทำให้ตั้งแต่นี้ไปคลื่นลมทั้งสองฝั่งก็จะแรงขึ้น
ฝนในพื้นที่ภาคตะวันออกจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราด
แล้วก็บริเวณพื้นที่อันดามันก็จะเพิ่มขึ้นด้วย
ส่วนนี้เป็นภาพการคำนวณปริมาณน้ำฝนสะสมที่จะเทลงมา สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
สังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกฝนตกเยอะเลยทีเดียว
จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นเสี่ยงที่อาจจะต้องเจอเรื่องของภัยทางธรรมชาติอื่นตามมานะครับ
อกจากนี้ยังมีในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
ตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือไล่ลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
พื้นที่ดังกล่าวในระยะนี้ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องระวังเรื่องของฝนตกหนักเป็นพิเศษนะครับ
แน่นอนคำถามหลายคำถามที่เกิดขึ้นตอนนี้ฝนจะตกยาวนานถึงแค่ไหน
จุดไหนตกเยอะเป็นพิเศษรวมไปถึงหน้าหนาวปีนี้จะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่
คำถามทั้งหมดทั้งมวลนี้เราจะไปฟังคำตอบพร้อมกันนะครับ
จากอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาคุณวัญชัยศักดิ์อุดมชัยครับ

ผมถึงบอกว่าฝนเราคาดจะหมด

นะครับแล้วฤดูหนาวก็จะเริ่มประมาณนั้น
สำหรับประเทศไทยตอนบนสำหรับภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย

นั่นก็หมายความว่าเหลืออีกประมาณยี่สิบกว่าวันเท่านั้น

จับตามองเลยทีเดียวเพราะว่าตั้งแต่เดือนหน้า

บริเวณพื้นที่ภาคกลางนั้นฝนจะตกหนัก

ใครที่จะทำกิจกรรมต่างคงต้องเฝ้าตรวจสอบ

ประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ